มาครับหาคำตอบกันครับเกี่ยวกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราได้ติดตามกันไปเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ก็คือเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านนะครับที่จังหวัดพยาว
เห็นลูกไฟที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ปรากฏว่าลอยลอยแล้วก็ ค่อยไปร่วงลง บริเวณพื้นที่ พระธาตุวัดปงหลวง
ซึ่งเป็นวัดร้างอายุกว่าสองร้อยปีนะครับ อยู่ในพื้นที่ตำบลศพปงอำเภอภูซางจังหวัดพยาว
นี่คือคืนวันที่หกสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับ เขาก็ถ่ายกันไว้นะ
ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของดวงพระธาตุ หรือว่าเป็นเรื่องของ สิ่งต่างที่เกิดขึ้น
ตามความเชื่อหรือว่าปฏิหารนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าวันนี้นะครับทางนายอำเภอภูซางจังหวัดพยาว
ได้เดินทางลงพื้นที่พร้อมกับ บุคคลสองคนนะฮะ
ที่ เขาบอกว่าเขาคือคนที่ ยิงพาราชูทนะฮะ ที่ชาวบ้านเห็นเนี่ย
ไม่ใช่ ปฏิหารอะไรทั้งสิ้น นี่เขาเป็นคนเดินเรือกัน ค่ะ
แล้วเขาก็จะต้องมีพาราชูทประจำเรือเพื่อเอาไว้ยิงส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะฮะ
เป็นสัญญาณฉุกเฉินทีนี้พาราชูทมันจะมีเรื่องของอายุการใช้งาน
จะต้องมีการขออนุญาตและมีอายุการใช้งานถ้าใช้ไม่หมดก็ต้องเอากลับขึ้นมาบนบก
แล้วคนที่เขาเดินเรือก็มักจะเอามายิงเพื่อถวายเสด็จเตียกรมหลวงชุมพร
คนหนึ่งคือนายกฤษณพัฒน์ปิงสุแสนอายุสามสิบห้าเป็นกัปตันเรือนะครับอ่า
แล้วก็นายรุ่งโรธบัวติ๊บอายุยี่สิบเก้าเป็นนายท้ายเรืออ่า
เขาบอกว่าดวงไฟสีแดงประหลาดเนี่ยคือพาราชูทของเขานี่เองนะ
อ่าอย่างนายรุ่งโรธนะครับที่เป็นนายท้ายเรือบอกว่า
วันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเขาได้จุดพาราชูทกันนะครับ
ยืนยันแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะ ค่ะ ไม่ได้ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าผมจุดเองเป็นของผมเอง
เพราะวันที่ห้าสิงหาคมเขากลับจากการเดินเรือกันแล้วก็มาที่บ้าน
ทุกครั้งที่กลับมาเขาก็เอาพาราชูทที่เหลือจากเรือเอาไว้จุดขอความช่วยเหลือ
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเวลาอยู่ในทะเลเนี่ยเขาก็จะเอาขึ้นฝั่งมา
จะทิ้งมันก็เขาไม่ทิ้งกันฮะเขาบอกคนเดินเรือเขาไม่ทิ้งกัน
เขาจะจุดถวายกรมหลวงชุมพรนะฮะหรือว่าเสด็จเตียนะครับ
เขาก็จะเอามาจุดนะเพราะว่ามีสารอยู่ที่ในวัดบ้านปงหลวง
อ่าสารของเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ทีนี้เอาไปถวายช่วงเช้าแต่จุดไม่ได้
เข้ามาถึงวันที่ห้าเขาก็ไปวันที่หกนะครับ
วันที่หกสิงหาคมตอนเช้าจุดไม่ได้เพราะว่าเป็นช่วงกลางวัน
ถ้าจุดแล้วจะไม่เห็นแสงไฟสีแดงค่ะอ่า
ไม่เหมือนกับที่จะต้องจุดแบบให้เห็นแสงไฟสีแดงก็รอจนถึงค่ำ
สองทุ่มห้าสิบเขาก็จุดพาราชูทในสวนใกล้บ้านแล้วบังเอิญคืนนั้นลมพัดฮะพัด
ลูกไฟไปทางบริเวณทิศของพระธาตุวัดร้าง แล้วชาวบ้านก็เห็น อืม ค่ะ
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปอ่าแล้วก็มีความเชื่อว่าอาจจะเป็นอ่า
ดวงของพระธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ
ตัวผมก็ขอการันตีนะครับว่าผู้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หก
ในเวลากลางคืน ก็เกิดจากตัว parachute นะครับ ที่ท่านเห็นนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์หนึ่งในอุปกรณ์ Life Saving.
ของเรือก็คือเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือความปลอดภัยของทางเรือนะครับ
ที่ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับลูกเรือส่วนใหญ่ก็จะ อาศัยช่วงจังหวะที่มัน
ใกล้จะหมดอายุนำมาถวายนะครับความเคารพต่อ ศาลกรมหลวงชุมพร
เพราะฉะนั้นการันตีได้ว่าผู้ที่เกิดขึ้นหรือแสงไฟที่เกิดแล้วตก
ตามวัดล้างตามที่เป็นข่าวนะฮะก็ขอการันตีล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเป็น
พาราชูทตัวนี้ แต่วันนั้นเขาเหลือจากเรือมาสองลูก อืม อ่า
ที่เห็นลูกเดียวเพราะว่าลูกนึงเนี่ยเขาลองทดลองยิงก่อนอ่า
ทดสอบยิงลงในคูน้ำที่สวนข้างบ้านเขาค่ะอ่าส่วนลูกที่สองก็ยิงขึ้นฟ้าครับ
หันพาราชูทไปทางวัดปงหลวงแล้วลมก็พัดไปอย่างที่คลิปที่ท่านเห็นนะครับ
อ่าส่วนกัปตันเรือนะครับนายกฤษณพัฒน์บอกว่า
เรือทุกลำที่ออกเดินเรือจะมีภาระชุดประจำเรือลำละสิบสองอันเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับ
ยืนยันว่านี่คือพาราชูทที่เขายิงกันอย่างแน่นอนนะฮะ
ส่วนท่านนายอำเภอภูซางนะครับนายวิรุณสิทธิวงศ์
บอกว่าก็ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วเกี่ยวกับลูกไฟสีแดงที่เห็นกัน
ชาวเรือทั้งสองท่านเขาก็เอามายิงเพื่อนามัศกาลเสด็จเตีย
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ศาลที่วัดบ้านปงหลวง
ซึ่งท่านนายอำเภอบอกว่านี่ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่า
ที่อำเภอภูซางเนี่ยมีสารของเสด็จเตีย
แล้วก็มีอยู่แห่งเดียวที่วัดบ้านปงหลวง

ในเมื่อชาวบ้านที่นี่มีชาวเรืออยู่เยอะนะฮะ
ที่ อำเภอภูซางเนี่ยมีชาวเรืออยู่กว่าสามร้อยคนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะผลักดันให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว